ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

คือสิ่งที่ช่วยปกป้องเราจากอันตรายภายนอก

ถ้าบ้านไม่สามารถคุ้มครองครอบครัวได้

ไปติดตามเรื่องราวของครอบครัวที่มาในเกมต่อชีวิตในวันนี้กันครับ
หนูฝันอยู่ทุกวันว่าหนูอยากมีบ้านที่อยู่แล้วมีความสุข
อยู่แล้วปลอดภัยฝนตกฟ้าร้องก็ไม่ต้องกลัวอะไรค่ะ
น้องเค้กพาน้องมากินข้าวได้แล้วลูก

พันธ์ที่สุดท้าย

ครอบครัวหนูมีอยู่ห้าคน
มีหนูหนูชื่อเค้ก

เป็นลูกของพี่ชายหนูค่ะ
สมัยก่อนฉันกับพี่คมก็มีอาชีพทำก่อสร้างจ้ะ
ปูกระเบื้องบ้างเป็นช่างไม้บ้างช่างปูนบ้างจ้ะ
ตอนนั้นพ่อกับแม่ก็มีรายได้ดีพอสมควรอยู่ค่ะ
พ่อกับแม่ก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปซื้อเหล็กเส้นซื้อเสา
มาไว้ทำบ้านให้พวกหนูอยู่ค่ะ
บ้านที่พวกหนูอยู่ทุกวันนี้สภาพมันทรุดโทรมมากเลยค่ะ ตรงฝาผนังก็เป็นผ้ายางคลุมเอา
ประตูห้องก็ไม่มีประตูห้องเป็นผ้าห่มกันเอาไว้เฉยค่ะ
หลังคาบ้านหนูบางที่ก็เป็นสังกษีบางที่ก็เป็นผ้ายางคุมไว้ค่ะ
ฝนตกหนักแล้วน้ำมันขังที่หลังคามันก็หย่อนลงมา
บางทีสังกะสีมันก็จะมีรั่ว พื้นก็ไม่ได้เทปูน เวลาฝนตกมาก็เฉอะแฉะค่ะ
ฝนตกหนักมากตรงห้องนอนนี่ก็อยู่ไม่ได้ค่ะต้องมารวมกันอยู่ตรงหน้าทีวีค่ะ
ตอนฝนตกหนักๆแล้วก็กลัวมัน
ท่วมบ้านแล้วหนูก็กลัว บ้านมันจะพังลงมา
เหล็กเส้นเสาบ้านที่พ่อกับแม่ซื้อไว้ ยังไม่ได้สร้างบ้านเลยพ่อก็มาล้มป่วยก่อนค่ะ
พอเขาปวดท้องหนักมากค่ะพอไปหาหมอหมอเขาก็บอกว่าเป็นโรคกระเพาะ
หมอก็ให้ยากลับมากินที่บ้านพาหมอกลับมาถึงบ้านได้สองชั่วโมง
แกก็ปวดท้องมากแล้วก็มีอาการอาเจียนออกมาจ้ะ

พอไปอีกรอบเขาก็เอ็กซเรย์ดูเห็นจุดดำๆก็รู้ว่าเป็นอยู่ในถุงน้ำดีค่ะ
พ่อก็ต้องผ่าตัดค่ะไม่ได้ทำงานเป็นปีต้องรักษาตัวค่ะ
รายได้เข้าครอบครัวไม่มี
พอพ่อเริ่มหายดีพ่อไปทำงานได้แม่ก็มาล้มป่วยค่ะ
แรกแรกแม่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคอะไรค่ะ
แม่ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง

ตอนนั้นหนูก็ต้องดูแลแม่ค่ะ
แม่ยกมือกินข้าวไม่ได้หนูก็เลยต้องป้อนหาข้าวให้แม่กิน

ตอนนั้นหนูก็กลัวแม่ไม่ได้อยู่กับหนู
หนูอยากให้แม่อยู่กับหนูไปนานนาน
หนูไม่อยากให้แม่จากไป

พอฉันป่วยอยู่หลายปีพี่คมก็ต้องไปหาเงินมารักษาฉันจ้ะ
พ่อไปทำงานเท่าไหร่ก็ต้องเอามารักษาแม่ค่ะ
เงินในบัญชีเล็กน้อยผมก็เอามารักษาเมีย
พอหมดก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขา
จนสุดท้ายพ่อก็เป็นหนี้เขาสองหมื่นพ่อก็ไม่มีเงินใช้หนี้เขา

ที่หนูฝันอยากมีบ้านดีเขาก็ยึดไปหมด
ตอนนั้นพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อเก็บเงินซื้อใหม่ก็ได้
แต่ยังไม่มีเงินเก็บเลยค่ะเพราะว่าถ้าเก็บก็ไม่มีเงินซื้อกับข้าวกิน
ตอนนี้พ่อกับแม่หนูก็ยังไม่มีงานไม่มีรายได้เพราะว่ามันติดโควิด
ไปก่อสร้างก็ไม่ได้เขาไม่ให้ไปทำก็ต้องอาศัยไปทำงานไล่มัน
เขาจ้างผู้ชายก็สามร้อยถ้าแบกได้ผู้หญิงก็สองร้อยห้าสิบได้นิดหน่อยก็มาซื้อข้าว
หนูก็จะไปช่วยสับมันไปช่วยเก็บหัวมันค่ะ
หนูก็ไปช่วยพี่เค้กหักมัน มันไม่เหนื่อย มันสนุก
มันก็ไม่หักไม่ยากหรอกครับมันหักแบบนี้
ถึงงานมันจะหนักแค่ไหนหนูก็จะช่วยพ่อกับแม่ทำ
จะได้เบาแรงพ่อกับแม่
พอหลังแม่ก็ไปทำงานกลางแดดไม่ไหวค่ะ
แดดร้อนมากฉันก็ทำไม่ค่อยไหวจ้ะก็เป็นลมจ้ะหน้ามืด
พอไปหาหมอหมอตรวจว่าฉันเริ่มไตรั่วจ้ะ
มันก็เลยมีอาการเหนื่อยหอบจ้ะ
สาเหตุที่แม่เป็นโรคไตรั่วเพราะว่าแม่กินยาเยอะค่ะ
ผมก็เป็นห่วงเมียไม่อยากให้เมียไปทำ
กลัวเขาเป็นอะไรไปเขาก็ไม่ยอมอยู่บ้าน
เพราะว่าเขาอยากจะช่วยผมเขาอยากมีเงินเพิ่ม
เป็นห่วงแม่ไม่อยากให้แม่ไปทำงานหนักค่ะสงสารแม่
บางวันไม่มีงานจ้างผมก็ไปเขื่อนลำแชะผมไปทอดแห
แล้วเมียผมกับลูกผมก็ไปงมหอย
วันไหนหาหอยได้เยอะแม่ก็จะแบ่งเอาไปขาย

หนูก็ฝันว่าถ้าหนูเรียนจบแล้วโตขึ้น
หนูจะทำงานเก็บเงินเพื่อจะได้สร้างบ้านให้พ่อกับแม่
และน้องไอซ์น้องเสือได้อยู่ค่ะ
จะได้ใส่ประตูมีประตู

หนูอยากให้มีห้องของน้องของหนูของพ่อและก็แม่
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวน้องเค้กจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
สวัสดีครับพ่อแม่สวัสดีครับ
เค้กปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุสิบสองค่ะ สิบสอง

ปห้าค่ะ
จริงแล้วเนี่ยที่เราเห็นกันในเรื่องราวที่เราถ่ายทำมานะครับ
ความลำบากเนี่ยมันถ่ายทอดได้ส่วนหนึ่ง
แต่ชีวิตจริงแล้วเนี่ยที่พ่อกับแม่อยู่กันมารวมทั้งน้องเค้กและเด็กด้วยลูก
สภาพบ้านเรามันลำบากขนาดไหนครับ

เวลาฝนตกน้ำมันไหลมากินข้าวกินอะไรก็ไม่ได้จ้ะ
เพราะว่าหลังคามันพังลงมาจ้ะ
น้ำมันก็เลยหล่นลงมาใส่ที่นอนนอนก็นอนไม่ได้
นั่งกินข้าวอยู่น้ำไหลผ่านก็ต้องลุกขึ้นมาอยู่บนแค่จ้ะ
แล้วในตัวบ้านนะครับห้องหับมันเป็นยังไงครับแม่ครับ
ห้องก็เป็นผ้ากั้นเป็นฝาก็ไม่มีเป็นที่โล่งเลยจ้ะ
มันไม่มีประตูไม่มีอะไรจ้ะกลัวแบบคนที่แบบเมาติดยากลัวอะไรอย่างนี้จ้ะ
โอ้โหแล้วตอนที่พ่อกับแม่ไม่อยู่กันไปทำงานกันข้างนอกบ้านใจมันไม่พวงกับคนในบ้านเหรอ
ห่วงจ้ะห่วงมากจ้ะห่วงสองคนนี่แหละจ้ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับด้วยสภาพบ้านที่เราเห็นนะฮะ
ผมเองก็ยังคิดไม่ออกเลยนะคะว่า ถ้าเป็นเราเราจะอยู่กันยังไง
พ่อก็เลยบอกว่าพยายามที่จะทำงานหนัก
สะสมเงินเอาไว้เป็นทำบ้านของตัวเองขึ้นมาให้ได้
อย่างได้มาพ่อสามร้อยแม่สองร้อยห้าสิบวันละห้าร้อยห้าสิบก็เก็บ
เก็บวันละสามร้อยอันที่เหลือก็เอามาซื้อกินจ้ะ
เงินที่เราทำงานมาได้เก็บเงินซื้ออะไรไปได้บ้างแล้วครับ
ซื้อเสาซื้อเหล็กจ้ะแล้วก็สังกษีจ้ะ

แต่นั่นหมายถึงว่าก็ไม่ย่อท้อกันทั้งคู่
บอกว่าถ้ามีเงินอีกก็จะพยายามซื้อเก็บไปเรื่อยอย่างนี้แหละครับ
แม่ใช้เวลาเก็บนานไหมฮะ
สองปีจ้ะช่วยกันกับแฟนเก็บทีละเล็กทีละน้อยจ้ะ

เพราะมันมีความหวังอยู่ข้างหน้าว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นบ้าน
จะทำบ้านให้มันเป็นโครงมันเป็นโครงที่แข็งแรงจ้ะ
ก็เอามากองไว้แถบข้างบ้านก่อน

แต่แล้ววันดีคืนดีมันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันเกิดวิกฤตจ้ะ
เห็นบอกว่าพ่อป่วยก่อนคนแรกจ้ะ

ผ่าแล้วพักรักษาอยู่นานแค่ไหนครับ

ลำบากมากเลยจ้ะเพราะว่าขาดเสาหลักในครอบครัวไปจ้ะ
ก็ถอนมันมั่งหักข้าวโพดมั่งจ้ะบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีจ้ะ
ได้สองร้อยสามร้อยบาทก็มา
ซื้อให้ลูกให้หลานกินในครอบครัวจ้ะ
แล้วไหนจะเป็นค่าดูแลรักษาพ่ออีก

เพราะว่ารายได้ก็น้อยลง
เห็นหน้าแฟนก็สงสาร
แม่และลูกน้อยช่วยกันประคบประงมจนพ่อดีขึ้น
จนสามารถออกมาทำงานได้อีกแรงหนึ่งเหมือนเดิม
แต่วิกฤตซ้ำสองเกิดขึ้นในบ้านนี้ทันที
หลังจากที่พ่อออกมาช่วยงานได้ไม่นาน

ปวดหมดเลยจะตำข้อตำขาทำอะไรไม่ได้
แม้แต่จะยกข้าวกินยังไม่ได้เลยจ้ะ

จ้ะแขนมันไม่มีแรงเลยจ้ะหมดแรง
นอนเตียงอยู่สองปีเต็มจ้ะ
คุณหมอบอกว่าต้องรักษายังไงครับ
ก็หมอก็บอกว่าไม่หายขาดนะคุณป้า

ถ้าขาดยาก็เป็นเหมือนเดิมจ้ะ
ทุกวันนี้ก็ยังกินยาอยู่จ้ะ
ยาที่แม่กินเข้าไปนะครับคุณผู้ชม
มันมาส่งผลถึงระบบไตในร่างกาย

ตอนนี้คือหมอนะให้นัดไปฟอกไตจ้ะ
ใช้เงินห้าพันบาทแต่ว่ามันไม่มีเงินจุดนั้นจ้ะ
ก็เลยไม่ได้ฟอกก็เลยช่วยแฟนทำอะไรก็ไม่ได้
ก็ดูหลานเขาก็เก๊กอยู่บ้านคอยหุงข้าวให้แฟนกินจ้ะ
พอแม่ป่วยเงินที่พ่อเก็บหอมรอมลิฟต์ไว้ได้เนี่ย

แล้วแม่เอาค่ารักษาพยาบาลที่ไหนล่ะครับในช่วงนั้น
ก็ไปยื่นหนี้ยืมหนี้กรุงสินเข้ามาจ้ะ

กู้มาสองหมื่นบาทจ้ะเลยไม่มีจะใช้หนี้เขาจ้ะ
เมื่อไม่มีเงินที่จะส่งเขา
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมายึดของเราจ้ะ
พ่อครับจริงแล้วพวกอุปกรณ์ก่อสร้างตรงนั้นน่ะ
มันคือความฝันของเราเลยที่จะมีบ้านหลังหนึ่งให้ลูกถูกไหมครับ

เก็บหอมรอมริบเล็กน้อยเพราะว่าอยากจะสร้างบ้านให้ลูกอยู่

มันก็เริ่มโตก็บอกคุยกับสองสองคนกับแฟน
น้องเค้กจริงแล้วตอนที่พ่อเขาเอาเหล็กมากองไว้เยอะเลยข้างบ้านน่ะ

เหล็กกองนั้นและรวมทั้งของที่อยู่ตรงหน้าที่เขามาขนไปมันคือความฝันของเค้กใช่ไหมคะ

ฝันว่าอยากได้บ้านสีม่วงค่ะ

ถ้าหนูชอบสีม่วง
แล้ววันที่เขามาเอาของพวกนี้ไปวันนั้นใจเป็นยังไงบ้างครับ
สึกเสียใจค่ะ ที่เขามาเอาบ้านหนูไป ฝันสลายเลยค่ะ
ผมเห็นมีอยู่ภาพหนึ่งที่น้องเค้กยืนร้องไห้อยู่แล้วเด็กน้อยอะ

จริงแล้วเนี่ยเขามาเอาของตรงนี้ไปเนี่ยเพื่อหักเป็นหักลบกบหนี้ถูกไหมฮะ

แล้วเรามีหนี้อยู่ไหมตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วจ้ะเขายึดไปเหล็กไปใช้หนี้สองหมื่นรู้กันแล้วจ้ะ
จนปัจจุบันยังคิดไหมครับว่ายังมีฝันอยู่ไหมครับแม่
ฝันค่ะอยากได้เหมือนเดิมจ้ะแต่มันทำไม่ได้จ้ะ
เพราะมันไม่มีเงินนี่แหละจ้ะงานก็ไม่มีทำจ้ะเขาไม่จ้างเลยจ้ะ
แล้วตอนนี้งานของเราได้รายได้มาจากอะไรอะจ๊ะ
ก็หาหอยขายบ้างได้บางทีห้าสิบบาทสี่สิบบาทบางทีก็ร้อยหนึ่งจ้ะ
ก็เอามาซื้อจุนเจือในครอบครัวจ้ะ
เอาละครับจริงแล้ววันนี้ที่มาในรายการของเราถามหน่อยสิครับว่าวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเราลูกเค้ก
ถ้าได้เงินไปต่อชีวิตเค้กว่าจะนำเงินไปทำอะไรกันลูก

อยากสร้างบ้านแหละจ้ะเพราะว่ามันจะได้อยู่ดีทุกคนจ้ะ
เพราะทุกวันนี้มันไม่มาตรฐานจ้ะ

อย่างอยู่ได้เลยก็ประมาณสี่ห้าหมื่นไม่ต้องดีก็ได้จ้ะ
แค่ก่อบล็อกมุงหลังคาแค่มันไม่รั่วก็พอจ้ะ

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับในวันนี้
วันนี้นะฮะทางรายการของเราก็มีรูปภาพครอบครัว

จากทางรายการของเราขอมอบให้กับครอบครัวนะครับ
นี่คือภาพครอบครัวเล็กของเรานะลูกนะ
เก็บเอาไว้คิดว่ามันคือภาพความทรงจำที่ดี
ขอให้หนูและครอบครัวเวลาที่เห็นภาพนี้แล้ว
มีความสุขและมีรอยยิ้มทุกวันนะลูก
อยู่เป็นกำลังใจให้กับพ่อกับแม่นะลูกนะ

คุณผู้ชมครับในชีวิตของใครหลายหลายคนนะครับ
มีบ้านให้ได้พักเพื่อเก็บแรงไปสู้งานในวันต่อไป
แต่สำหรับครอบครัวของน้องเค้กที่จะต้องทำงานหนัก
สายตัวแทบขาดแค่กลับมาแล้วจะพักล้มตัวลงนอน
ให้พอหายเหนื่อยก็ยังทำไม่ได้
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจส่งให้ครอบครัวของน้องเค้กนะครับ
จากจังหวัดนครราชศรีมาให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องเค้กจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
พ่อกับแม่และรวมทั้งเด็กด้วยน่าจะพอรู้แนวทางคำถามนะครับ
เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเป็นเรื่องในบ้านของเราทั้งนั้นเลยนะลูกนะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องเค้กมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้เค้กมั่นใจเรื่องไหนเค้กตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะลูกนะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งข้าวโพด
เรื่องที่สองจังหวัดนครราช
ชศรีมา เรื่องที่สามรถของน้องไอซ์ เรื่องที่สี่
มาชิกในครอบครัวเรื่องที่ห้าโดราเอมอน เรื่องโดราเอมอนค่ะ เรื่องโดราเอมอนครับ ชอบดูการ์ตูนไหมลูก ก็ไม่ค่อยชอบค่ะแต่ก็ดู
รู้จักเกี่ยวกับตัวละครบ้างไหมล่ะลูกอย่างโดราเอมอนอย่างเงี้ย
รู้แค่โดเรมอนค่ะ

ชิสุกะเนี่ยนะครับเป็นตัวละครก็คือ
เป็นเด็กหญิงใจดีเรียนเก่ง
แล้วก็มีความสามารถรอบด้านมากเลยนะครับ
เวลาที่โนบิตะทำการบ้านไม่ทันบางทีก็ไปล่อชิซุกะ
แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ชิสุกะไม่ถนัดเลย
มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นมันคือคำถาม

อ
ตัวเลือกที่หนึ่งเล่นไวโอลิน
ตัวเลือกที่สองวาดภาพ
ตัวเลือกที่สามทำขนม
ตัวเลือกที่สี่เล่นเปียโน
หนูเคยเห็นชิซุกะวาดภาพค่ะ

ตัวเลือกที่สามทำขนมค่ะ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

เค้กยังไม่หมดหน้าที่ลูกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะลูก

เรื่องจังหวัดนครราชศรีมา
เรื่องรถของน้องไอซ์
เรื่องสมาชิกในครอบครัว

ขอเชิญพ่อคมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หักข้าวโพดน่ะมีงานบ่อยไหมพ่อ?

เอาละฮะเกี่ยวกับข้าวโพดนะพ่อนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ตามจำนวนที่เรากำหนดนะฮะ

ฮะ ไม่เป็น
พ่อต้องกระโดดยางนะครับวันนี้พ่อไม่รู้หรอครับ

หมายถึงว่าเดี๋ยวจะต้องมีผู้ช่วยแหละพ่อจะเอาใครเป็นมาช่วยดี

น้องเค้กเชิญมาเป็นผู้ช่วยลูก

เดี๋ยวหนูพ่อจะเป็นคนหักข้าวโพดนะลูกนะ
คอยคลี่ปากถุงรอเอาไว้ใส่เข้าไปในถุงนะลูก
พอใส่ครบตามจำนวนปั๊บแล้วอะ
เค้กต้องเอาข้าวโพดไปวางที่โต๊ะ

แล้วก็เอาข้าวโพดวางนะคะ
ครบตามจำนวนแล้วหนูอยู่ใกล้ละครั้งที่สุด

และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ปอกข้าวโพดใส่ถุงจำนวนสี่ถุงภายในเวลาสามนาที
ปกติทำข้าวโพดหนึ่งฝักมันจะแป๊บเดียว
วันนี้ให้ทำสี่ถุงน่าจะทำทันครับสู้เต็มที่ครับ
ถุงละสิบห้าฝักพอครบสิบห้า สิบห้าฝักแล้วหนูก็เอาไปวาง

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

ไวเลย พ่อตอกไวอะ
นี่ข้าวเจ๋อไวอ่ะ

เอาไปวาง
แล้วหนึ่งถุงนะฮะกระโดดเลย ชุบไป
อาวุธแข็งเลย
เร็ว

สาม
สี่ถุงครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เรามีเวลาสามนาทีนะครับถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้พ่อลูกทำได้สำเร็จนะครับ
ลุ้นกันต่อนะคุณผู้ชมว่าคุณพ่อทำได้หรือไม่ได้นะครับขอบคุณมากครับผู้ช่วยโชคดีครับ
พ่อยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป แม่เอี้ยง แม่ครับ
จะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่เอี่ยงครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
เรื่องจังหวัดนครราชศรีมารถของน้องไอซ์สมาชิกในครอบครัว
จังหวัดนครราชศรีมาครับ จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ขอเชิญแม่เอี่ยงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อำเภอคอนบุรีเนี่ยถือว่าเป็นอำเภอที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโคราชเลยแม่ทราบไหมครับ

อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือ ปากช่อง

แต่อำเภอที่เล็กที่สุดล่ะ มันคืออำเภออะไรมันคือคำถามสำหรับเรื่องนี้ครับสมาธิดีๆนะครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอใดในจังหวัดนครราชศรีมา

ตัวเลือกที่หนึ่งโนนแดง
ตัวเลือกที่สองบ้านเหลื่อม
ตัวเลือกที่สามห้วยแถลง
ตัวเลือกที่สี่บัวลาย
รู้จักสามอำเภอจ้า มีบ้านเหลื่อม โนนแดง แล้วก็ห้วยแถลง
แต่ว่าบัวลายไม่เคยได้ยินจ้ะคิดว่ามันเป็นอำเภอเล็กๆก็เลยตอบข้อนี้จ้ะ
ขอตอบข้อสี่ค่ะบัวลายค่ะ
ตัวเลือกที่สี่บัวลายครับ
โชคดีนะครับขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เอาล่ะเหลือสมาชิกอีกหนึ่งคน
น้องไอซ์แม่เอี่ยงจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไอซ์ครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
ก็คือเรื่อง รถของน้องไอซ์สมาชิกในครอบครัว

ขอเชิญน้องไอซ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ
น้องไอซ์มีรถกับเขาด้วยเหรอลูกเหรอ หนูเคยขับ

น้องไอซ์รู้ไหมว่ารถสีอะไรเนี่ยสีอะไร
เก่งมากเรียนเรื่องสีแล้วแน่

ห้า แล้วบอกว่าไม่ได้เรียนไง
ไอซ์รู้จักตัวเลขแล้วนะลูกนะน้องไอซ์รู้ไหมว่า
รถที่ขับขับกันอยู่นะลูกแม้กระทั่งคันนี้
เขามีทะเบียนรถด้วยนะตรงเนี้ยลูกเขาเรียกทะเบียนรถเนี่ย
เห็นป่ะลูก เออมันจะมีตัวเลข
ซึ่งไม่นับกับตัวอักษรนะลูกนะเป็นตัวเลขนะ
คำถามเรื่องนี้มันอยู่ตรงนั้นแหละลูกพร้อมไหม พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ทะเบียนรถของเล่นของน้องไอซ์ ไม่มีเลขใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง สามตัวเลือกที่สองห้า
ตัวเลือกที่สามเจ็ดและตัวเลือกที่สี่แปด
หนูอ่านเลขเป็นแล้วค่ะ หนูไม่เคยเห็นเลขเจ็ดบนรถเลยค่ะ
ขอให้หนูตอบถูกด้วยนะคะ ตัวเลือกที่สามเจ็ดค่ะ
ตัวเลือกที่สามเจ็ดค่ะ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อนะครับ
ว่าครอบครัวน้องเค้กจากนครราชศรีมาจะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่
ข้อคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องเค้ก
จากจังหวัดนครราชศรีมาว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไร
มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว
ที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละ
เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับจะประกอบไปด้วย
เงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ห้าพันบาทสองตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้บอกคำเดียวเลยครับคุณพ่อคุณแม่
เอาละถ้าพร้อมแล้วนะฮะมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องแรกที่ผมจะเฉลยจากเรื่องจังหวัดนครราชศรีมาครับ
สมัยก่อนฉันกับพี่คมก็มีอาชีพทำก่อสร้างจ้ะ
ปูกระเบื้องบ้างเป็นช่างไม้บ้างช่างปูนบ้างจ้ะ
แดดร้อนมากฉันก็ทำไม่ค่อยไหวจ้ะ
ก็เป็นลมจากหน้ามืด
พอไปหาหมอหมอตรวจว่าฉันเริ่มไตรั่วจ้ะ
มันก็เลยมีอาการเหนื่อยหอบจ้ะ
พอฉันป่วยอยู่หลายปีพี่คมก็ต้องไปหาเงินมารักษาฉันจ้ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
อำเภอใดในจังหวัดนครราชศรีมามีพื้นที่เล็กที่สุด
ขอตอบข้อสี่ค่ะบัวลายค่ะ

ถูกถูกถูกถูกถูก

อำเภอบัวลายนะครับมีพื้นที่เล็กที่สุดนะครับ

ครอบครัวของน้องเค้กจากจังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท

ท ลุ้นกันต่อเลยนะครับ
ข้อที่สองนะที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับ
นั่นก็คือเรื่องโดลาเอมอนครับ
บ้านที่พวกหนูอยู่ทุกวันนี้
สภาพมันซุดโทรมมากเลยค่ะ
ฝนตกหนักแล้วน้ำมันรั่ว
ฝนตกหนักมากตรงห้องนอนนี้ก็อยู่ไม่ได้ครับ
ต้องมารวมกันอยู่ตรงหน้าทีวีค่ะ

หนูอยากมีบ้านที่อยู่แล้วมีความสุข

ฝนตกฟ้าร้องก็ไม่ต้องกลัวอะไรค่ะ

ก็คือชิสุกะไม่ถนัดสิ่งใด

ซึ่งเป็นคำตอบที่

การเล่นของเธอเข้าขั้นว่าแย่มาก

ชิสุกะเล่นไวโอลินต้องเอามืออุดหู

เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยนะครับ
คือเรื่องข้าวโพดครับ
เหล็กเส้นเสาบ้านที่พ่อซื้อไว้

พอพ่อเริ่มหายดี

พ่อไปทำงานเท่าไหร่ก็ต้องเอามารักษาแม่ค่ะ

พอหมดก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขา
จนสุดท้ายพ่อก็เป็นหนี้เขาสองหมื่น
พ่อก็ไม่มีเงินใช้หนี้เขาค่ะ
เขาก็มายึดเหล็กยึดเสาที่พ่อซื้อไว้ไปค่ะ
ก็เสียใจเพราะว่าไม่ได้สร้างบ้านให้ลูกให้เมียอยู่
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ปอกข้าวโพดใส่ถุงจำนวนสี่ถุง
ภายในเวลาสามนาที
แล้วลูก เออ
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงข้อนี้
คุณพ่อและน้องเค้กทำได้
มาลุ้นกันว่าสองคนพ่อลูกทำได้หรือไม่ได้ครับ

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นเท่าไหร่รู้ไหม

ครอบครัวน้องเค้กนะฮะจากจังหวัดนครราชศรีมาได้รับทุนสะสมอยู่ที่
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอก

เหลืออีกหนึ่งข้อให้ได้ลุ้นเงินแสนนะครับ

รถของน้องไอซ์ครับ

หนูก็ไปช่วยพี่เค้กหักมัน

มันก็ไม่หักไม่ยากหรอกครับ

ตอนฝนตกหนัก
หนูก็กลัวมันท่วมบ้าน

บ้านมันจะพังลงมา
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ทะเบียนรถของเล่นของน้องไอซ์
ไม่มีเลขใด

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ทะเบียนรถของเล่นของน้องไอซ์นะครับ
ไม่มีเลขห้านั่นเองนะครับ
และตอนนี้นะครอบครัวของน้องเค้กจากจังหวัดนคร

ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

เป็นคนเลือกกุญแจนะครับประจำที่ครับลูก

ขอให้หนูโชคดีในการเลือกกุญแจวันนี้
แล้วขอให้ได้โบนัสอย่างที่ตั้งใจนะคะ

เอาละ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อย
แล้วแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาทีนะลูก

ครับ

ไม่ออกลูก

ไป

และ

คือ หนึ่งหมื่นบาท

หมายเลขหนึ่งคือ

ห้าพัน บาทครับ สรุปกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะครอบครัวของน้องเค้กจากจังหวัดนครราชสีมา
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น สองหมื่น บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
พ่อครับแม่จริงแล้วพอที่จะต่อลมหายใจต่อชีวิตได้บ้างไหม
ได้จ้ะ คิดว่าจะไปทำอะไรกันก่อนเลยอันดับแรก ไปซ่อมแซมที่อยู่จ้ะ
ถึงแม้ว่าครอบครัวของน้องเค้กจะต้องเจอกับปัญหาอย่างหนักทั้งร่างกายและความเป็นอยู่
แต่พวกเขาก็กัดฟันสู้เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะมีบ้านที่จะพอคุ้มฟ้าคุ้มฝน
ครองชีวิตของพวกเขาเหมือนคนอื่นได้บ้างนะครับ
ขออนุญาตคุณผู้ชมฝากครอบครัวเล็กครอบครัวน้องเค้กไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการของเราขอให้คุณพระคุ้มครองมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมเอชยามิชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผมได้ไปรับจ้างเชื่อมโครงหลังคาครับ
คือว่ามันดูด เหล็กที่ผม ถืออยู่เข้าไปเลยครับ King, striking.
แล้วก็ผมก็หลับไปเลยครับไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ที่แขนนี่ก็คือก็ต้องตัด
รู้สึกว่า ไม่อยากจะอยู่ต่อเลย

หนูอยากจะเป็นแขนให้พ่อเองครับ